เขาก็จะทำจากมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม

รุ่นนี้ชื่อรุ่นพระสติ
หรือออกเสียงแผลงว่าพลาสติก

เก๋มาก ไอเดียบันเจิดมาก ผมว่าเก๋ไก๋มาก ครับผม

พิมพ์นูนด้านหลังว่าสติ
โดยวัตถุดิบที่เอามาผลิตพระสตินั้นมีสิบห้ามูลสารด้วยกัน
มวลสารจากน่าจะเป็นหลอดยาสีฟัน
แล้วก็แผ่นซีดีแก้วกาแฟพลาสติก
เศษแหอวนกล่องข้าวพลาสติก

มวลสารถุงขยะสีดำเป็นต้นนะครับ
สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์
โอ้โหต้องบอกก่อนว่าพระเครื่องรุ่นรักโลกนี้
ไม่มีพุทธคุณสามารถบันดาลโชคลาภบารมีใดทั้งสิ้น
แต่จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิกระจกเงา
ร่วมกับแบรนด์ดังสัญชาติไทย
เอาขยะพลาสติกมาสร้างประโยชน์
เพื่อดึงสติจิตสำนึกในการรักโลก

พลาสติก เออเสียงมันโอ้ ชอบมาก เออชอบไหม เก๋ไก๋ผมว่าเป็นเป็นแนวทางที่ทำได้ได้ดีมาก
ส่วนใครสนใจใครสนใจพระสติสามารถบริจาคให้กับมูลนิธิกระจกเงาได้

แล้วก็ยังได้บุญด้วยเพราะรายได้เข้าไปทำอะไรโอ้โหนี่ดีจังเลย
ผู้ป่วยจิตเวชเล่ร่อน เราส่วนใหญ่เห็นคนเล่ร่อนเนี่ย
แทบจะทั้งหมดเลย มี ค่ะ

จะเอาพวกเขาเข้าสู่การบำบัดรักษาแล้วก็

ดีตั้งแต่แนวคิดแล้ว พระสิ พระสติก็พ้องเสีย พระสตินะ

อยากจะหาพระสตังค์ให้พวกเราบ้างนะ